เมื่อวานท่านนี้คงจะชูกล้ามไม่ค่อยออก
คนถามหากันทั้งโซเชียล นะครับ ค่ะ

คือท่านไปติดตามสถานการณ์อยู่ที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมครับ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรทมสองดินแดงฮะ
ท่านไปรับฟังข้อมูลสถานการณ์น้ำในกรทม.
เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวานฝนตกหนักที่ย่านหนองบอน
อยู่แถวประเวทนะครับแถวประเวทตกหนักฮะ
คุณชัชชาติบอกในไลฟ์บอกว่าน้ำยังไม่เยอะมาก
คือตอนนั้นท่านพูดณเวลานั้นแต่อย่าประมาท
ระดับน้ำในคลองไม่น่าห่วงยังต่ำกว่าระดับวิกฤต
รวมถึงคลองลาดพร้าวซึ่งระดับน้ำยังไม่สูงมาก
แต่ระหว่างไลฟ์มีชาวบ้านส่งข้อมูลน้ำท่วมหนักอยู่แถว
เอกมัยคูบอโน่นนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยรายงานสถานการณ์บอกว่า
น้ำเข้าบ้านแล้วซึ่งคุณชาติชาติย้ำให้ประชาชนแจ้งมานะครับ

จดไว้อีกทีก็ได้เดี๋ยววันไหนน้ำท่วม
สอง สอง สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับ

หลังจากบอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะครับโอ้โหมีคนโทรเข้ามารัว
แล้วใครรับอะนี่ครับรับเองครับ
ท่านผู้ว่ากรทมรับเองแต่ท่านก็ออกตัวนะโอ้โห
ตุ้มต่อมรับเองเนี่ยเดี๋ยวจะใส่เต็มที่เลยหรือเปล่า
นวมินทร์สามหก

อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันคงผ่านไปนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ดีครับวันนี้เป็นพนักงานผู้รับโทรศัพท์

ต้อมไป จะโดนไหมจะโดนจัดหนักไหมเนี่ย
เขาน่ารักตำรวจก็ช่วยกันดีครับขอบคุณนะ
เช้านี้คุณชาติชาติไปแล้วครับไปติดตามสถานการณ์แล้ว
ไปสำรวจสถานการณ์น้ำนะครับที่ย่านกล้วยน้ำไทยสุขุมวิท
ซึ่งเมื่อคืนน้ำท่วมสูงมากจนหลากเข้าท่วมบ้านของชาวบ้าน
นะครับแต่เช้านี้แห้งแล้วนะฮะอันนี้เป็นภาพเมื่อคืน

ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมประมาณห้าชั่วโมงก็ทยอยทยอยลดลง
ระหว่างการไลฟ์นี่ครับนี่ครับ
คุณชาติชาติไปยังไงไปวินมอเตอร์ไซค์นะ

ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ
นี่แหละฮะขยะมัน คือเมื่อกี้ ตอนที่ท่านบอกว่าน้ำในคลอง
มันยังต่ำอยู่เนี่ย ก็ คือเขามีการบริหารจัดการแล้ว
แต่ที่มันลงคลองได้ช้านี่แหละครับ
มันติดขยะในมือท่านที่ไม่ลงถังนี่แหละฮะ

ช่วยกันนะอย่าทิ้งขยะลงบนพื้นถนน
เห็นเขาบอกนะครับหลุดอยู่ริมถนน
คุณชาติชาตินะครับลนลงเลย
ถ้าสมมุติว่าคนเราไม่ทิ้งขยะลงถนนนะ

แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ครับเดี๋ยวนี้คือเวลาฝนตกน้ำท่วมเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยนะครับ
จะออกทำงานเลย ที่โทรเบอร์เมื่อกี้เครื่องสูบน้ำจะไปเนี่ยฮะเครื่องสูบน้ำจะไปเจ้าหน้าที่จะไปแล้วเดี๋ยวนี้ฝนตกเราจะเห็นรถเทศกิจนี่ครับ
รถเทศกิจไปคอยถามตามป้ายรถเมล์ถามตามทางจุดชุมชนที่มีการเดินทาง กลับบ้านได้หรือยัง กลับบ้านได้ไหมบ้านอยู่ไหนยังไงแล้วเทศกิจจะไปส่งจนถึงบ้านครับ
นี่คือการทำงานที่ที่เราเห็นนะฮะ ว่ามีเกิดความเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เอาล่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญนะฟ้าฝนไม่มีใครห้ามได้ครับ ค่ะ อืม